คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เกี่ยวกับตำรวจเหมือนกัน
กรณีตำรวจกับดาราสาวคุณหมิวสิริรพัฒน์นั่นเองนะคะ
ที่เธอบอกว่าเธอโดนติดตามเข้ามาในห้องน้ำที่ปั๊ม
นี่เมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่คุณหมิวกับตำรวจ
คนที่เป็นคู่กรณีได้เจอหน้ากันครั้งแรก
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษกันนะฮะแต่ว่า
คุณหมิวเธอก็ยังติดใจแบบ ยังคาใจอยู่
เหตุผลของตำรวจฟังขึ้นไหม ก็

คือเธอบอกเดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่าเพราะอะไร

เหตุการณ์นี้จริงมันเกิดขึ้นตั้งแต่หกมีนาแล้วนะ
แล้วมันก็เพิ่งมาเป็นข่าวเป็นคราวตำรวจคนนี้เนี่ยคือตำแหน่งสิบตำรวจโทสังกัดบชน.
เมื่อวานนี้ค่ะคุณหมิวเนี่ยมาที่สนพหลโยธินมาเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนเพิ่มเติม
แล้วเป็นครั้งแรกที่คุณหมิวเนี่ยเจอกับสิบตำรวจโทสวัสกรหนูรี
ซึ่งเป็นคู่กรณีนะคะอยู่ในคลิปนี้นะก็มาให้ข้อมูลด้วยเหมือนกัน
ใช้เวลาอยู่คุยกันให้ข้อมูลกันประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วทั้งคู่เนี่ยออกมาเปิดใจยืนข้างกันเลยค่ะให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวเลยค่ะ
คราวนี้ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มพูดอะไรเนี่ยนะทางด้านฝั่งสิบตำรวจโทสวัสกร
เขาไหว้ขอโทษคุณหมิวแล้วก็บอกเลยนะวันนั้นเนี่ย อธิบายเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้
วันนั้นเนี่ยผมเข้าเวรคุณผู้ชมค่อยๆฟังตามนะเข้าเวรตั้งแต่ตีห้า
ลากยาวไปจนถึงห้าทุ่ม ทีนี้ต้องไปดูแลการชุมนุมคือทำงานลากยาวแบบนี้มาหลายวัน ครับ
อดหลับอดนอนเอามันเหนื่อยมันเบลอสิคะ
ทีนี้ก็เลยพลาดเดินเข้าห้องน้ำผู้หญิงอันนี้คือสิ่งที่ตำรวจบอก

อีกคำถามหนึ่งอ้าวแล้วทำไมรีบขับรถหนีออกจากปั๊ม
ไม่อธิบายไม่ชี้แจงไม่บอกแบบนี้กับหมิวตั้งแต่วันนั้นล่ะ
คือตำรวจบอกแบบนี้ก็ในเมื่อวันนั้นน่ะ
คุณหมิวคือมีทั้งมือถือใช่ไหม

อีกมือนึงถือมีดปอกผลไม้อยู่

เสียงดังด้วยตำรวจก็กลัวเป็นเหมือนกันนะคะ
ก็เลยกลัวแล้วก็เลยรีบขับรถไปโดยที่ไม่ได้มีการอธิบาย
แต่เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจก็บอกว่าผมขอโทษ
รับผิดทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะ แบบทางไหน ยอมรับผิด ก็ อาจจะโดนคุณอาจจะ โดนข้อหาก็ได้
แล้วยืนยันนะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเมือง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นไงที่คุณหมิวขับรถผ่าน
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็มีให้กลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นรถมา
มีคำสั่งให้ตำรวจนายนี้ติดตามคุณหมิวหรือเปล่า
หนึ่งประเด็นคือเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องการติดตามตัวหรือเปล่า
สองก็คือเรื่องของการเข้าห้องน้ำผิด
ตำรวจก็บอกว่าเบลออยู่ทำงานมาหนัก
อีกเรื่องหนึ่งถ่ายคลิปอะไรคุณหมิวหรือเปล่า
ตำรวจบอกไม่ทันได้ถ่ายเลยเขาเข้าห้องน้ำ
แล้วเขาถือโทรศัพท์มือถืออยู่เพราะเขาติดโซเชียลเหมือนกัน
ตำรวจบอกติดโซเชียลเวลาเข้าห้องน้ำก็เอามือถือขึ้นมาดู
ไม่ได้ตั้งใจถ่ายคลิปอะไรเลยไม่ได้ถ่ายใครเลยนะฮะไม่ได้เป็นโรคจิตนะฮะ
แต่ทีนี้สิ่งที่คุณหมิวบอกว่ายังคาใจอยู่
คือคุณหมิวยังติดใจนะว่าอ้าวในเมื่อตำรวจนายนี้
บอกว่าปวดท้องหนักไม่ทันได้ดูป้ายรีบเข้าห้องน้ำเอ้า
ในเมื่อปวดท้องหนักมากทำไมยังเล่นมือถือ
แล้วทำไมตอนเข้าห้องน้ำเอาจริงคุณหมิวเขาก็ระวังตัวเองนะ
เข้าไปถึงคุณหมิวยังไม่ได้ทำธุระส่วนตัวทันทีนะ
ยังรออยู่ว่ามีห้องข้างเข้ามา
คุณหมิวก็รอฟังทำไมห้องข้างมันเงียบอะ

เพราะปกติถ้าเกิดว่าคนแบบปวดหนักจริงมันต้องไม่ไหวแล้ว

คุณหมิวเธอดูห้องข้างแล้วว่าเหมือนไม่มีคนอยู่
เธอก็เลยเข้าห้องนี้แต่เธอยังระวังอยู่

เตรียมมือถือเตรียมมีดอะไรไว้แหละ
แล้วก็คอย เงียบหู ฟังด้วยว่า ข้างๆจะมีคนไหม จะวิ่งห้องน้ำหญิงทำไม

ถ้าคนปวดท้องต้องรีบล็อกประตูแล้วรีบนั่งแล้ว

ค่ะ คุณหมิวเธอก็รอจังหวะอยู่นะเธอก็เลยเตรียมมือถือไว้ถ่าย เออแล้วเธอก็เหมือนยืนอยู่บนขอบอะไรนะ ขอบที่นั่ง เออ
ถ่าย เพื่อจะส่องดูข้างๆเหมือนกันปรากฏว่าเอ้าเห็นข้างๆเนี่ย ศีรษะเกรียน ผมสั้นเงยมามองหน้าเธอพอดีเหมือนกันแล้วถือมือถืออยู่ใน

ผู้ชายคนนี้เข้ามาทำอะไรโรคจิตหรือเปล่านะฮะฟังเสียงเธอหน่อยนะครับ
จด เพียวก็ก็บอกว่ามั่นใจมากว่าไม่ได้ตามมาจากไหนถูกไหมคะแล้วก็
แล้วก็เขาก็บอกว่ามีเจตนาที่จะแค่เข้าห้องน้ำแค่นั้นแล้วก็ไม่ทันได้มองเพียง
แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในการโซเชียลมีเดียเป็นนานไปสักนิดนึงทั้งที่กำลังปวดท้องอยู่มากแค่
นั้นเอง จริงๆคือทราบไหมทราบไหมครับว่าเขาเป็นดาราครับ ไม่ทราบครับ วันนั้น
ใส่เสื้อเหมือนคอกระเช้าอะค่ะกางเกงขายาวแล้วก็ใส่ผ้าคาดปากแล้วก็ใส่แว่น ทางตำรวจยืนยันไหมครับว่าไม่ได้รับคำสั่งจากทางการเมือง ไม่ได้รับครับไม่ได้รับครับ ชี้แจงประเด็นนี้ ไม่ได้รับคำสั่งจาก
อันนี้คือตำรวจยืนยันว่าไม่ได้รับคำสั่งอะไรจากใคร

แต่เอาจริงคุณสืบสกุลเวลาที่มาเผชิญหน้ากันแบบนี้

เพราะว่ามันยังไม่ได้มีใครบอกว่าอันนี้คือฝ่ายผิดอันไหนคือฝ่ายผิด
คือทางคุณหมิวก็ยังไม่ได้เชื่อใจร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่
ทางฝั่งตำรวจก็ยืนยันไงผมไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริง

กินยาแบบกินยาเป็นสิบสิบเม็ดเลย

แล้วเหตุการณ์นี้มันยังเอาผิดไม่ได้ไงคะ
เพราะว่าพยานหลักฐานมันมีไม่เพียงพอ
อันนี้คือสิ่งสำคัญคุณผู้ชมค่ะ

ต้องดูนะว่าอาจจะเป็นการดำเนินคดีกับนายตำรวจคนนี้
ฐานก็คือทำให้ตกใจกลัวเท่านั้นเอง
แค่นั้นเองคดีอาญาอื่นมันทำไม่ได้แล้วนะครับ
แต่คุณหมิวก็บอกว่าโอ้โหทนแบบนี้มาสองอาทิตย์แล้ว
หลังจากเกิดเรื่องตั้งสองอาทิตย์แล้ว
มีนาจนมีความคืบหน้า
ก็ยังดีที่ยังมีความคืบหน้าอยู่
แม้ว่าบางครั้งมันจะขัดข้องหมองใจอยู่นะ